เหตุช้างป่ากระทืบคนนะครับ
เพราะว่าที่เกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดเลย

ไปนั่งให้อาหารปลาอยู่ข้างสระน้ำภายในวัด
จู่มีช้างตัวหนึ่งนะเป็นช้างป่า

แล้วก็พุ่งเข้าชนร่างของคุณป้าก่อนกระทืบซ้ำ
จนคุณป้าเคราะหร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดป่าศรีบรรพฤษอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
ตำรวจเข้าตรวจสอบศพของนางละครขวัญแจ่มอายุห้าสิบปี
หลังถูกช้างป่าจากภูหลวงพุ่งชนแล้วก็เหยียบซ้ำ
จนเสียชีวิตอยู่ข้างสระน้ำภายในวัด
ยีนขายาวไม่สวมรองเท้าตามร่างกายพบบาดแผลถูกเหยียบที่ลำตัว
ใบหน้าและศีรษะเลือดออกท่วมตัวเลยล่ะครับ จากการสอบถาม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็ทราบว่าป้าละครเข้ามาให้อาหารปลาที่สระน้ำภายในวัด
จู่ก็มีช้างป่าตัวหนึ่งวิ่งลงมาจากภูหลวง
ตรงเข้าใส่ร่างของผู้ตายทันที
พยายามวิ่งหนีแต่ไม่พ้นนะครับ

จากนั้นช้างป่าได้กระทืบเหยียบจนเสียชีวิต
จากนั้นช้างป่าก็กลับเข้าไปในป่านะครับ
ซึ่งทางญาติไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จึงส่งร่างให้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช้างกับคน
ก็ต้องเข้าไปดูแลจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายแล้วนะฮะ